เวลากลางคืนหรือว่ากลางวันก็แล้วแต่ในจุดที่การจราจรอาจจะไม่ค่อยหนาแน่นเนี่ย
ถ้าจุดไหนมีสัญญาณไฟเนี่ยไฟเขียวไฟแดงเนี่ย

ใช่ใช่ใช่ไหมซึ่งนั่นแหละก็คือสัญลักษณ์บอกว่าให้ชะลอ
ให้ระมัดระวัง ทุกส่วนที่ต้องผ่านแยกนี้ ถูกต้อง
แต่ชาวบ้านบอกว่าอันนี้มันก็แยกวัดใจอะอันนี้มันคือการวัดใจอะ
นะ ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับ
สามแยกบายพาสโพตลาดแก้วถนนสายลบบุรีสิงห์บุรีหมู่หนึ่ง
ที่อำเภอท่าวุ้งลบบุรีบอกว่าจากเหลืองกระพริบกระพริบอะ
คือเปลี่ยนเป็นไฟเขียวไฟแดงตลอดเลยได้ไหมอืม
มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ค่ะแล้วรถใหญ่ใหญ่วิ่งผ่านเยอะด้วยไง
รถบรรทุกอะไรแบบเนี้ย คือไม่นับที่ไม่มีสัญญาณไฟเลยนะ
อันนั้นให้วัดใจสุดแต่อันนี้ก็วัดใจเหมือนกัน
มีเหตุการณ์รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อนะตัวรถเนี่ยเขาสิบล้อแล้วก็พ่วงเปล่ามาอีกสิบสองล้อเป็นยี่สิบสองล้อนะ
คนที่รอดเนี่ยในรถกระบะนะคนขับรถบรรทุกก็ไม่เป็นไรเขาก็ยืนรอให้การไม่ได้หนีไปไหน
คนที่รอดที่อยู่ในรถกระบะนะครับคือภรรยาของคนขับรถกระบะ ค่ะ ไม่เป็นอะไรเลยคุณเขียนมาสอน
ไม่เป็นแม้แต่นิดเดียว บอกว่าที่ไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็รอดตายมาได้เนี่ย
ก็เพราะระหว่างเกิดเหตุสามีที่เป็นคนขับรถกระบะเนี่ยพุ่งมากอดมาโอบเธอไว้หมดเลย
เธอไม่ถูกอะไรกระแทกเลย อืม ส่วนคนขับรถบรรทุกนะครับนายสำรวยพับสะน้อยอายุห้าสิบแปด
ยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุนี่ฮะ ตีสี่ครึ่งเมื่อคืนนะครับ
นายสำรวยบอกว่าเขาขับรถกลับมาจากชัยนาธ เพื่อจะไปสระบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นสามแยกเลี่ยงเมืองสัญญาณไฟที่เปิดเนี่ยเป็นกระพริบสีส้ม
ค่ะ คือช่วงกลางวันจะเป็นไฟเขียวไฟแดงตามปกติกลางคืนจะเป็นไฟกระพริบสีส้ม
นี่ฮะ เขาก็มาแบบนี้ นายสำรวย บอกว่ารถบรรทุกเข้ามาเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
เขาจะเลี้ยวขวา เขาจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสายเลี่ยงเมืองเขามองไม่เห็นกระบะที่วิ่งมาทางตรง
เขาก็เลี้ยว ก็ชนกันนะฮะกระบะก็ชนเข้าอย่างจังเลย
มากันหกเสียชีวิตไปห้าศพ รอดหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยบอกว่าจากกระพริบกระพริบสีส้มเหลือง

ท่านผู้ชมว่ายังไงอะหรือว่าไฟเขียวไฟแดง
แต่ถ้ากลางคืนรถว่างแล้ว

แต่มีไว้ก็เพื่อความปลอดภัยน่าจะดีกว่านะ

เป็นไฟเขียวไฟแดงไม่ใช่เป็นไฟกระพริบไง
คือแต่บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะมองว่า
ก็รถมันน้อยใช่ไหมก็ไม่ต้องตั้งสัญญาณอะไรหรอก
ก็กระพริบกระพริบไปอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม

นางสาวยุภาพรแสนจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
เป็นภรรยาของนายอานัทแสนจันทร์อายุยี่สิบเก้าคนขับรถกระบะนะครับ
เธอบอกว่าในรถกระบะเนี่ยมากันหกคนผู้เสียชีวิตห้าศพนะ
ทั้งหมดมีอาชีพค้าขายมีดแล้วก็เครื่องมือเกษตร
ตระเวนขับรถไปขายตามตลาดนัดในจังหวัดต่าง
ถึงจังหวัดไหนก็พักค้างจังหวัดนั้นนะครับ
แล้วก็ออกเดินทางกันเมื่อคืนนี้นะเมื่อวานเนี้ยมาจากตัวเมืองลบบุรีตอนตีสี่ครึ่ง
มุ่งหน้าจะไปอำเภอสัพพยาที่จังหวัดชายนาฏจะไปขายงานประจำปี ค่ะ
มาถึงจุดเกิดเหตุตอนนั้นสามีภรรยาบอกว่าขับมาประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ไม่ได้ขับเร็วยืนยันเพราะไม่รู้เส้นทางไปจังหวัดชายนาฏ
แล้วกำลังงงกับแอปพลิเคชันนำทาง
สามีไม่รู้ว่าจะไปไหนจะเลี้ยวซ้ายหรือจะตรง
เป็นจังหวะที่ขับข้ามสามแยก ทุกคนในรถก็ไม่เห็นว่ามีรถบรรทุกวิ่งมา
อย่างที่ท่านเห็นรถบรรทุกเขาบอกเขามาทางนี้
ตรงนี้เธอบอกว่าสามียังไม่รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือจะตรง
จังหวะเอ้าก็ตรงก็แล้วกันบรรทุกก็มาพอดี
ก็เลยชนเข้าอย่างจังนะครับ
ตอนนั้นนะครับเธอบอกว่า
ตอนก่อนที่จะถึงการชนเนี่ยนะช่วงที่กำลังจะประสานงากับรถบรรทุกนะ
สามีรู้ตัวนะ แล้วสามีเธอตะโกนบอกทุกคนในรถเลยนะ
บอกว่าให้เก็บคอให้เก็บขาให้หาที่หลบให้เร็วที่สุด
แล้วสามีของเธอพอพูดจบปุ๊บ
เธอคาดว่าสามีคงรู้ว่ายังไงเบรกยังไงหักหลบยังไงไม่พ้นแน่
เอี้ยวจากพวงมาลัย มากอดเธอที่อยู่เบาะข้างหน้าคนขับ ค่ะ
ที่นั่งคู่กันเนี่ยกอดเอาไว้บังไว้แบบบังจนมิดเลยอะ
จนที่ตอนชนนะเธอไม่ได้รับแรงกระแทกจากการชนประสานงาอะไรเลย
ส่วนที่เหลือคนอื่นเสียชีวิตหมดฮะ
เธอบอกว่าเธอรอดมาได้ไม่เป็นอะไรแม้แต่น้อยเนี่ยเพราะสามีแท้เลย
เรามาทางตรงอะพี่แล้วเขาเขาเป็นเขาเลี้ยวอะ
คือเขามาอีกฝั่งนึงเขาเลี้ยวอะ เขาบอกว่าเขาไม่เห็นรถที่หนูขับ
ที่แฟนหนูขับมาคือเขาไม่เบรกเลยอะพี่
คือก็ในรถทุกคนมีสติหมดไม่มีใครหลับอะพี่
คือเขาหันไปเห็นแบบเฮ้ยทำไมเขาไม่ดูเรารถ
เขาก็ตะโกนกันก่อนนะคะพี่มีเสียงร้องก่อน
ทีนี้แฟนหนูบอกว่าคือมันจวนตัวแล้วมันทำอะไรไม่ได้
เขาเลยบอกให้หนูเก็บหัวเก็บขาหนูจำได้แค่นี้ค่ะ
แล้วมือเขาก็กอดหนูไว้ฝั่งหนูมาไม่เร็วค่ะ
เพราะว่าเราชะลออยู่แล้วชะลอเพราะมันเป็นแยก

ทีนี้ก็คือเพิ่งจะปล่อยตัวออกมาก็ไม่ได้เร็วอะพี่
เขาไม่รู้เส้นทางกันเพราะว่าเขาเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นกันหมดเลย

ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าที่สามแยกบายพาสโพตลาดแก้ว

ที่โพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งลบบุรีเนี่ย

เพราะว่าไฟสัญญาณจราจรมันจะเป็นไฟกระพริบสีเหลือง
รถผ่านสามแยกแถวนี้ก็ต้องชะลอแล้วก็วัดใจกันเอาเองนะฮะ
ส่วนทางคดีความสพท่าวุ้งยังไม่สรุปสาเหตุของอุบัติเหตุนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอสอบถามข้อมูลกันเพิ่มเติม
แต่ก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นกับรถบรรทุกเอาไว้ก็คือขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย